อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับนี่ก็ไม่ถูกกันแล้วมาเจอเจอกันฮะ
ก็เลยทำให้มีคนเจ็บครับเกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถ
ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะต่างฝ่ายต่างก็เป็นช่างแต่ไม่ถูกกัน
ที่เกิดเหตุเป็นอู่ซ่อมรถครับอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับ
คนเจ็บคือนายชาตรีหรือว่าช่างเป่าอายุสามสิบ
โดนมีดแทงเข้าไปที่ขาข้างขวาครับอาการสาหัสเสียเลือดมากนะครับเนี่ยฮะ
ก็เลยต้องเอาขึ้นเปรย์แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลครับ
คนก่อเหตุชื่อว่าช่างโจหรือว่านายนาวีอายุสี่สิบ
ช่างโจคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะครับเขายืนรอมอบตัวในที่เกิดเหตุ
ก็คือฝั่งที่ตำรวจกำลังยืนคุยอยู่นั่นแหละครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ เขาเนี่ยเอาฝากระโปรงรถมาฝากทำที่อู่นี้
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเอา พยายามโทรหาเจ้าของอู่แต่ไม่รับสาย
ก็เลยตัดสินใจมาที่อู่เลยก็แล้วกันเพราะต้องมาเอาฝากระโปรงรถ
ปรากฏว่ามากับลูกน้องพอมาถึงเนี่ยคนเจ็บเขานั่งอยู่กับเพื่อนกินเหล้ากันอยู่ครับ
ซึ่งไม่ถูกกันมาก่อนฮะตัวเองเคยมีเรื่องกับคนเจ็บมาก่อนอยู่แล้ว
พอมาเจอกันก็เลยทะเลาะกัน เข้าไปผลักหัวคนเจ็บ
เขาเริ่มเปิดฉากคือเข้าไปปักหัวนะฮะ
แล้วเพื่อนร่วมวงเล่าของฝั่งคนเจ็บเหมือนกับว่าลุกขึ้นมาแล้วจะรุมนะฮะ
คือเข้ามาชกต่อยก็เลยตัดสินใจเอามีดที่พกมาเนี่ย
แทงออกไปอ้างว่าป้องกันตัวเพราะโดนรุมฮะ เขานั่ง กินเหล้ากันอยู่ ค่ะ คน ค่ะ เออ แล้วก็ผมก็
นี่คือคนก่อเหตุเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่ากลุ่มของตัวเธอเนี่ยนั่งกินข้าวกันอยู่สามคน
ก็ไม่รู้นะเขาทะเลาะอะไรกันตอนแรกเนี่ยคนแทงเนี่ยโทรมา
สักพักก็ขับรถเข้ามาเลยแล้วก็มาทะเลาะกัน
ตำรวจก็เลยนำตัวมือแทงนะฮะและพยานไปสอบปากคำ
รวมถึงยึดมีดปลายแหลมครับของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุเอาไว้ด้วยนะครับ
ในขณะที่เมียของช่างโจนี่ครับคือหลักฐานอาวุธสำคัญที่ใช้ในการก่อเหตุ
เมียของคนเจ็บ เมียของเมียของช่างโจก็คือคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ให้ข้อมูลบอกว่าคือผัวเธอเนี่ยเคยมาช่วยดูแลงานที่อู่นี้
เจ้าของอู่ก็เลยสนิทกันเคยฝากกุญแจไว้ให้ให้ผัวเธอเนี่ยคอยมาเปิดปิด
เพราะว่าไม่ได้อยู่ที่อู่แห่งนี้นะครับ มีเพียงแค่ฝั่งคนเจ็บ และนายเทิดที่อาศัยอยู่
สองคนนั้นไม่ค่อยพอใจครับที่เหมือนกับว่าผัวเธอเนี่ยเข้ามาวุ่นวายงานในอู่
ก็เลยระหองระแหงกัน ล่าสุดเนี่ยต้องการที่จะเข้าไปเคลียร์ของ
เอาของออกจากอู่ก็คือไปเอาฝากระโปรงรถนั่นแหละ
ไม่ได้ต้องการจะมาหาเรื่องเลยแต่พอมาเจอกันสามคนปั๊บทะเลาะกัน
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาถึงขั้นว่าแทงกันแบบนี้นะครับ
ในขณะที่ผู้หญิงที่อยู่ด้วยเนี่ยคว้ามีดทำท่าจะฟันเธอ
ผัวเธอเข้ามาห้ามแล้วก็ถูกรุมสุดท้ายก็เลยตัดสินใจชักมีดเนี่ย
แทงสวนออกไปนั่นเอง ช่างโจนะครับถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เจ็บสาหัสอนุญาตให้ประกันตัวได้เนื่องจากว่า

เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมทางคดีกันต่อนะฮะ เอาฝากระโปรงมาซ่อม